ทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยต้องบอกว่าโหดเยี่ยมเหลือเกิน

ใครที่บอกเบื่อข่าวการเมืองมีข่าวอื่นไหมมีข่าวอัธยากรรมอะไรไหมเนี่ย

ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สระบุรีนะครับ
ห้องเช่าแห่งหนึ่งเป็นห้องเช่าหมายเลขสามในซอยร้อยรูตำบลบางขโมดอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี
นี่ฮะตำรวจเขามาตรวจสอบนะครับหลังจากได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
ว่ามีผู้ที่เสียชีวิตอยู่ในห้องพักตรงนี้นะครับ
ไปตรวจสอบเนี่ยพบว่านางสาวทองสุกวัดหวด ชื่อเล่นชื่อแนนอายุ ยี่สิบสี่ ปี
เป็นชาวลำปางนะครับ เสียชีวิตอยู่ในห้องนี่นะฮะในสภาพที่มีผ้าห่มสีชมพูเนี่ย
ห่อร่างกายอยู่ มีบาดแผลฟกช้ำที่ใบหน้าหน้าผากขวามีบาดแผลลักษณะเหมือนถูกของแข็งตี
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าห้าชั่วโมง ก่อนที่จะมีคนมาเจอศพนี่ฮะ
ตอนที่ได้รับแจ้งแล้วมาตรวจสอบเนี่ยคือช่วงบ่ายโมงนะฮะ
ในห้องเนี่ยข้าวของกระจัดกระจายนะครับมีเศษกีต้านะครับมีขวดเหล้า
ใส่อยู่ในถุงปุ๋ยสีฟ้าทิ้งไว้หน้าห้องเช่า
คาดว่าอาจจะเป็นอุปกรณ์ที่คนร้ายเนี่ยใช้ทำร้ายผู้ตาย
จุดเกิดเหตุเป็นห้องพักนะฮะ ลักษณะแต่ละห้องเนี่ยคือเป็นห้องชั้นเดียวนะครับ
แล้วที่หน้าห้องยังมีขวดเหล้าขาวเนี่ยวางอยู่ด้วยในห้องนอนที่พบศพนะครับ
มีเสือหนึ่งผืนมีผ้าห่มอีกผืนหนึ่งด้วยนะครับมีคราบเลือดของผู้ตายติดอยู่ที่ผ้าห่มแล้วก็ผนังห้อง
เพื่อนข้างห้องของผู้ตายนะฮะชื่อลุงชะลอนี่ฮะลุงชะลอแกอายุเจ็ดสิบสามปีแล้ว
บอกว่าแนนผู้ตายเนี่ยกับสามีเขาเพิ่งย้ายมาเช่าห้องตรงนี้ได้หนึ่งเดือน
ฝ่ายหญิงทำงานรับจ้างทั่วไป ส่วนฝ่ายชายเนี่ยรู้แต่ว่าชื่อเบส ไม่มีงานทำ
เมื่อวานนี้ช่วงห้าโมงเย็นเห็นทั้งคู่ขี่จักรยานยนต์กลับมาจากซื้อของ
นี่ฮะคนก่อเหตุนะครับซ้ายมือในเบส ลุงชะลอแกบอกทั้งคู่มาถึงก็ทะเลาะกันอยู่หน้าห้อง
จากนั้นก็เสียงเงียบหายไป จนหนึ่งทุ่มได้ยินเสียงทะเลาะกันอีก
แล้วก็ฝ่ายผู้ชายเนี่ยทั้งเตะทั้งถีบฝ่ายหญิง
ฟกช้ำเจ็บไปหมดที่ใบหน้าคนในหอพักพยายามเข้าไปช่วยเข้าไปห้าม
ตะโกนบอกบอกให้หยุดเตะผู้หญิงนะบางคนเป็นผู้ชายบอกท้าให้มาต่อยกัน
กับผู้ชายเขาเองก็ได้แต่สุดท้ายเนี่ยทั้งคู่ก็หายเข้าไปในห้องอีก
ระหว่างคืนที่ผ่านมาไม่มีเสียงทะเลาะอะไรกันออกมาอีกเลย
จนกระทั่งวันนี้สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาที ในเบสออกมาจากห้อง
แล้วบอกกับลุงชะลอที่อยู่ข้างห้อง บอกฝากดูแลแนนด้วยนะลุง
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์ออกไปเลย ตอนนั้นลุงยังไม่ได้เอกใจอะไรนะฮะ
จนกระทั่งช่วงเที่ยงเนี่ยเห็นว่าเอ๊ะทำไมฝ่ายหญิงเงียบอยู่ในห้องไม่ยอมออกมา
ก็เลยลองไปเคาะประตูเรียก ไม่มีใครเปิด ก็เลยงัดเข้าไปดูเนี่ย ค่ะ อืม
พบว่ามีผ้าห่มเนี่ย ห่มตัวของแนนอยู่ลักษณะปิดไปถึงหน้า
พอลองเข้าไปดูใกล้ๆเปิดผ้าห่มดูใบหน้าฟกช้ำไปหมดมีเลือดออกด้วย
ก็เลยรีบแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบซึ่งก็พบว่าเสียชีวิตไปแล้ว
ผมเพิ่งเห็นเมื่อวานนี่นะเตะกันตรงนี้
ประตูครับ อ่า ตีกัน ก็ เตะตีกันเลยเหรอ มีคนมาห้ามไหมตอนนั้น
คนนั้นมาห้ามมาห้ามทีนี้ก็เรื่องผัวเมียเขา
แม่แม่ผู้ชายคนนั้นก็บอกว่าเรื่องพ่อเมียก็อย่าไปยุ่งเขา
มันก็เลยออกนั่งตัวงอ แต่ว่าตอนกลางคืนอะ
มันจะตีกันอีกหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะตาก็ไม่รู้
ท่านผู้ชมครับทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ที่ปากซอยที่เกิดเหตุนะฮะ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาที
จะเห็นว่ามีคนขี่จักรยานยนต์ออกมาจากซอยหอพักนะฮะ
สวมหมวกปิดบังใบหน้าสะพายเป้หนึ่งใบ
ที่ขี่ไปเนี่ยเป็นเส้นทางไปทางถนนสายเอเชียนะครับ
เป็นถนนหลักสามารถไปอีกได้หลายเส้นทาง
ซึ่งก็คือในเบสสามีของผู้ตายนะครับ
ตำรวจสพบ้านหมอ เรียกแม่ของในของผู้ตายนะฮะ
ก็คือแนนนะครับมาสอบปากคำนะครับ
แม่บอกว่าแนนลูกสาวเนี่ยเพิ่งคบกับในเบส
ที่เป็นแฟนคนปัจจุบันได้สองเดือน
ก่อนหน้านี้ลูกสาวเล่าให้ฟังว่า
ถูกสามีทำร้ายร่างกายบ่อย

มาในสภาพแบบถูกทำร้ายบาดเจ็บ
ฟกช้ำไปหมดบนใบหน้า ผ่านไปสองวันลูกก็กลับไปอยู่กับในเบสเหมือนเดิม
ตอนนั้น เบสก็สัญญาว่าจะดูแลลูกสาวแม่อย่างดีจะไม่ทำร้ายอีกแม่ก็วางใจ
จากนั้นก็ไม่ค่อยได้เจอลูกอีกไม่ค่อยได้ติดต่อกัน
จนกระทั่งวันนี้มาทราบข่าวว่าลูกสาวถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
เธอบอกเธอพูดอะไรไม่ออกเลยนะฮะเพราะว่าเมื่อหกปีก่อนเนี่ย
เพิ่งสูญเสียลูกชายคนโตไป วันนี้มาสูญเสียลูกสาวไปอีกคนนึง อืม บอกครั้งหนึ่งอะจ้ะ จ้ะบอกว่าโดนโดนเขาตีมารอบหนึ่งอะจ้ะมาอยู่กับแม่ เพิ่งวันที่สิบสามเนี่ยจ้ะที่สามที่ผ่านมาเขาบอกจะดูแลอย่างดีเลยเขาพูดอย่างนี้อะจ้ะ จ้ะ แต่ไม่คิดว่าเขาจะทำอย่างนี้
เขาเป็นคนหัวอ่อนนะจ๊ะ เขาไม่สู้คนแล้วเขาก็ไม่เถียงคนด้วย
เรา ลงพื้นที่ไปเนี่ยนะฮะ แล้วก็ ไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
แล้วตำรวจเองก็ไล่จากภาพจากกล้องวงจรปิดนี่แหละจนมั่นใจว่าคนก่อเหตุก็คือในเบสนะฮะ
สามีของผู้ตายนายอลงกรรูปดีอายุสามสิบสี่ปี
ไล่เส้นทางการหลบหนีเนี่ยพบว่าเขาขี่รถจักรยานยนต์มุ่งหน้าไปทางจังหวัดเพชรบูรณ์
ก็ประสานไปยังตำรวจทางหลวงนะครับให้ช่วยสกัดจับนะฮะ
ไปเจอจริงนะฮะตำรวจทางหลวงเนี่ย ไปเจอจักรยานยนต์ของในเบสที่ขี่หลบหนีไป
ไม่ยอมหยุดฮะขี่หนีตลอดครับ ตำรวจต้องขับรถเบียด ค่ะ
จักรยานยนต์ของในเบสเนี่ยตกลงข้างทางนี่ฮะแล้วก็จับตัวไว้ได้
ถนนสระบุรีหล่มศักดิ์ในพื้นที่อำเภอบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรชบูรณ์
เบื้องต้น ในเบสก็ยอมรับสารภาพนะครับนี่ขี่จักรยานยนต์หลบหนีมาหนึ่งร้อยห้าสิบสามกิโลเมตร
อ้างว่าที่ลงมือไปเนี่ยเพราะเรื่องหึงหวง
อ้างว่าฝ่ายหญิงมีผู้ชายมาติดพันธุ์จำนวนมาก
ในช่วงที่ทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ในร้านอาหาร
นี่นะฮะตำรวจก็คุมตัวไปนะครับ

สพบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยคุมตัวแล้วก็ต้อง ส่งต่อให้กับสพบ้านหมอสระบุรี

คือตัวของผู้ต้องหาก็อ้างนะฮะว่าเรื่องหึงหวง
อ้างว่าฝ่ายหญิงนอกใจไปมีความสัมพันธ์กับผู้ชายคนอื่น
ซึ่งผู้ชายคนนั้นเนี่ยมาพูดจาเยาะเย้ยใส่เขาก็เลยโกรธมากกินเหล้าจนเมา
เมื่อวานนี้พอกลับไปถึงห้องเค้นถามภรรยาภรรยายอมรับว่ามีคนอื่นจริง
ก็เลยลงมือทำร้ายเขาทั้งไทยมือไทยไม้ นะตีไปที่ศีรษะใบหน้าลำตัว
จนฝั่งของภรรยาเนี่ยตอนนั้นยังไม่เสียชีวิต
คือตัวผู้ชายเนี่ยเขาก็อ้างว่าฝ่ายหญิงเขาก็ร้องขอให้พาไปหาหมอ
แต่เห็นว่ามันดึกแล้วมันตีสองแล้วเลยบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไป
แล้วก็นอนหลับไปนะจนเช้าตื่นมาพบว่าภรรยาเสียชีวิตไปแล้วด้วยความตกใจ
ก็เลยรีบเก็บข้าวของเนี่ยหนีไปตั้งใจว่าจะไปอยู่กับญาติ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรชบูรณ์ แล้วก็ถูกดักจับได้ก่อน
นี่คำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะครับทุกผู้ชมครับก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางผู้ตายก็คือ น้องแนนด้วยนะฮะ

ลูกสาวเองก็ถูก ผู้ต้องหาเนี่ยทำร้ายร่างกายอยู่หลายครั้งนะครับ
คือคนก่อเหตุจะอ้างอะไรก็ได้ ผู้ตายก็ไม่สามารถมาชี้แจงอะไรได้แล้ว ค่ะ
แต่ไม่ว่าจะยังไงเนี่ยคุณก็ไปทำร้ายเขาถึงตายแบบนี้ไม่ได้นะ
ทุกผู้ชมครับช่วงค่ำที่ผ่านมานี้ฮะยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที
นายอลงกรนะฮะ ถูกส่งตัวมาถึงสพบ้านหมอจังหวัดสระบุรีแล้วนะครับ
เจ้าของคดีนะฮะ เดี๋ยวดูจังหวัดตรงนี้หน่อยนะฮะ เบสสาเหตุที่ทำไมเป็นไปเพราะอะไรเบส
อะไรหึงหวงหรือว่ายังไง หึงหวงยังไงอะทำไมอะทำทำไมทำไมถึงหึงหวงอะ มันเป็นเพราะอะไรอะ ครับผม เรื่องอะไรอะคะพี่ เขามีชู้ครับผม มีชู้ที่ไหนอะ ที่นี่แหละครับ เขาสารภาพครับผม เหรอ แล้วเรารู้ได้ยังไง เหรอแล้วเราทำยังไงของเขาไปบ้างตียังไงไปบ้างครับ
ก็ใช้ไม้ตีครับ ตีใช้ไม้สามครั้งครับ เมาครับผม เมาเหล้าครับ ไม้ตีเหรอตอน ตีไปกี่ครั้งคะ แล้วแล้วตอนนั้นเราเมาไหม เมาเราเมาอะไรเมาเหล้าหรือเมายา นิ่งไหม นี่คำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะครับ
คุณผู้ชมครับตำรวจก็แจ้งข้อหาไว้แล้วนะฮะทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
ส่วนศพของ น้องแนนตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนอยู่นะครับ